คุณผู้ชมคะไปฟังเสียงชาวบ้านในหมู่บ้านบัวทองที่นนทบุรีกันหน่อย
เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วจริง

ลุงคือถ้าลุงไม่สามารถจัดการกับขยะที่ลุงเก็บมา
คือลุงแกมีอาชีพเก็บขยะเก็บของเก่าขายอะไรอย่างนี้
เก็บแกก็ต้องเอามากองรวมกันที่บ้านก่อน
มันล้นออกมานอกบ้านเขาบอกถ้าลุงจัดการไม่ได้เนี่ย
ให้หน่วยงานอื่นมาจัดการให้เถอะมันไม่ไหวอะ

เขาบอกสิบปีนะที่เขาเจอสภาพนี้มา

ปีแล้วที่เขาเจอสภาพแบบนี้
แล้วบางทีมันเมื่อกี้เห็นหัวมุมใช่ไหมคะ
รถบางทีเลี้ยวมามองไม่เห็นกันเพราะขยะบัง

เพื่อนบ้านเลยบอกว่าเฮ้ยพอเหอะ

เดี๋ยวเกิดไฟฟ้ารัดวงจรฟืนไฟไหม้ขึ้นมา
ดับยังไง นี่เชื้อเพลิงที่ดีทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้จริง
เขาเลยบอกโอ้โหไม่ไหวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลให้ทีได้ไหม
ปีแล้วเนี่ยขวดเอ่ยพลาสติกเอ่ย
รังกระดาษเศษกระดาษเต็มไปหมดเลยสุมอยู่ที่บ้านหลังนี้อะ

ทางเข้าบ้านอยู่ไหน หาแทบไม่เจอ นางจิตาลิ้มพานิชค่ะ ฮะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยคือคนที่เอารูปนี้ไปโพสต์ในโซเชียลเองแหละ
ไปขายหรืออะไรก็ได้ให้พื้นที่มันโล่งหน่อย

ซึ่งที่นี่เนี่ยนะคะคือซอยยี่สิบเอ็ดทับสอง
ชาวบ้านในซอยบอกว่าอยากให้ตรงจุดนี้มันเปิดโล่งไม่มีขยะ
โดยเฉพาะคนที่อยู่บ้านหลังใกล้กับบ้านหลังนี้ที่สุดเนี่ย
เขาบอกว่าคือเวลาขับรถเข้าออกอันตรายมากเพราะว่ามันเป็นจุดบอด
หน้านี้มีรถชนกันมาหลายรอบแล้วเพราะว่าขับมาทางตรงก็มองไม่เห็น
ออกจากซอยก็มองไม่เห็นขยะบังหมดทุกทางเลย
แล้วเขาก็เลยเก็บมากกว่าขาย อ๋อ ค่ะ แล้วพอดี

ใช่ใช่ใช่ค่ะ เยอะเกิน

อยากจะให้เอาออกไปขายออกไป
ใช่ค่ะขายออกไป ให้มาช่วยขนออกไปแล้วให้ รัฐบาล

สะสม สะสมก็ได้แต่ให้มันน้อยกว่านี้นี่มันเยอะมากเลยค่ะ
ส่วนเจ้าของบ้านใกล้เคียงคุณนิจจารีค่ะเธอก็บอกเหมือนกันว่าจริง
มันไม่ใช่ปัญหาที่เพิ่งเกิดมันเกิดมานานมากแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาจัดการให้
แต่ว่าทำได้จริงเนี่ยมันก็เข้ามาได้แค่การเคลียร์ของบางส่วน
เท่านั้นเอง คือคุณเห็นป้ายซอยไหมคะ ตรงอันนั้นไม่ใช่ขยะนะคะครับ ไหนฮะ
สีฟ้าอยากจะให้วงหรือซูมจังเลยเห็นไหมสีน้ำเงินอะสีน้ำเงินแล้วเป็นลูก
นั่นป้ายซอย ป้ายซอยค่ะคุณ อ่าไม่ใช่ขยะนะป้ายซอยเห็นไหม อ๋อเหรอ
โอ้ คือเขาเขาแค่ไปอยู่ในจุดใกล้เคียง แต่เขาไม่ใช่ขยะเขาคือป้ายซอย
แต่คนมองแทบไม่เห็นครับเขาบอกคนแถวเนี้ยไม่ไหวแล้ว
รู้สึกเดือดร้อนจริงสกปรกก็สกปรกกลัวจะเป็นเรื่องของฟืนไฟเป็นเชื้อเพลิงด้วย
แถมแถวนี้พอมันเป็นเหมือนแบบกองบังมืด
ก็จะชอบมีวัยรุ่นมานั่งสูบบุหรี่บ้างทิ้งก้นบุหรี่บ้างกลัวกันไปใหญ่เลยไง
เดี๋ยวเกิดทิ้งระดับไม่หมดบางคนดูดเสร็จดีดอะไม่ดับอะ
ก็กลัวว่าเดี๋ยวไฟจะไหม้เอาเคยบอกเคยคุยไปก็หลายครั้งแล้ว
กลายเป็นทะเลาะกันไปใหญ่โตอีกคืออย่างที่บอกค่ะมันสิบปีแล้ว
เพราะว่าคุยกันตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมปีห้าสี่จนวันนี้เหมือนเดิมเลย
ภาพอย่างที่เห็นนะคะว่ามันสกปรกแล้วก็เวลาเราเลี้ยวรถ
ไม่ว่าจะเข้าจะออกมันจะเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ยิ่งช่วงค่ำมืดอย่างนี้ก็จะมีแบบว่าเกิดอุบัติเหตุ
มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ดีขึ้นคือมีไฟที่สว่างมากขึ้น
แต่ก่อนไม่มีใช่ไหม แต่ก่อน มัว มัน มัวเหมือนดวงอื่นๆ ค่ะตอนนี้สว่างมากขึ้น
ก็เลยช่วยพอช่วยได้ประมาณนึงค่ะ ก็อยากให้ทางเทศบาลมา
มาดู ใช่แล้วไอ้สิ่งที่กลัวที่สุดคือฟืนไฟ ใช่ ฟืนไฟด้วยใช่ไหม
เช้าวันนี้ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะไปดูบ้านหลังนี้แหละ
บ้านหลังนี้เป็นของคุณลุงเอกณัฐค่ะคุณลุงแกอายุเจ็ดสิบสองปี
เจอคุณลุงแกกำลังคัดแยกของเก่าอยู่พอดีเลยก็ไปคุยกับแก
แกบอกว่าคือกองขยะที่เห็นแล้วดูเยอะไม่ใช่อะไรก็กำลังคัดแยกอยู่นี่ไง
คือพอกำลังรื้อกำลังคัดแยกอยู่มันก็เลยออกมากองแบบเยอะเยอะหลายกอง
เพราะกำลังแยกอยู่ยังไม่เสร็จ แล้วก็ที่เอามาวางเอาไว้เนี่ย ครับ
เพราะว่ารอจะเอาไปขายเลยต้องเอามากองไว้ที่ถนนชั่วคราวก่อน
ไม่ได้วางตลอดไป คือเข้าใจแล้วก็ยอมรับว่าสิ่งที่ลุงทำก็ไม่ถูกหรอก
ก็พยายามแก้ไขให้อยู่ตอนนี้ติดต่อคนมาซื้อแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาเอา
ขอเวลาให้ลุงได้จัดการสักระยะละกัน ลุงพร้อมจะแก้ไข ทำไมลุงไม่ขนไปขายมาถึงก็ขน เมื่อวานผมก็ขายไม่ได้ มันต้องแยกแยะ ไม่คุ้มค่าน้ำมัน อืมนี่เป็น ต้องแยกก่อนเหรอ
ส่วนทางด้านของกำนันตำบลบางรักพัฒนา
ในอำเภอบางบัวทองก็บอกนะคะวันนี้ก็มาดูเหมือนกันก็เห็นว่ากองขยะมันล้นมากองบนถนนเยอะแล้วก็เพิ่มจากเดิมด้วยคืออย่างที่บอกว่า
ชาวบ้านเขามาร้องเรียนก็มาแก้ไขไปสองรอบแล้วแต่มันก็ยังเกิดปัญหาขึ้นอีก

ซึ่งคุณลุงแกก็ยินยอม

เดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะเขาบอกว่า
กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองบางรักพัฒนา

แล้วก็จะมาทำข้อตกลงกับคุณลุงอีกครั้งหนึ่งค่ะ